ทีนี้มาดูเรื่องของสภาพผู้แทนราชดรกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ล่มเป็นครั้งที่สองแล้ว
สุดท้ายแล้วไม่ได้โหวตไม่ได้มีการนับคะแนนกันใหม่นะคะ
ก่อนที่จะไปดูเรื่องของการโหวตนับคะแนนกันใหม่
กรณีที่ฝ่ายค้านเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาผลกระทบ

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกับศิระเจนจาคะสสจากพรรคพลังพลังประชารัฐ
คุณผู้ชมอยากให้ดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
วันนี้ผมก็อ้างข้อบังคับนะฮะ ผมก็อ้างข้อบังคับเช่นเดียวกัน ท่านประธานครับ
ผมให้โอกาส ไม่เป็นไรครับ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยผมจะจบแล้วฮะผมจะจบแล้ว
ผมก็ขอให้ท่านประธานได้ได้วินิจฉัยความถูกต้องชอบธรรมด้วยนะครับ
ไม่งั้นมันจะเกิดปัญหา ตอนนี้ยิงกันในศาลแล้วอย่ามาให้ยิงกันในสภาอีกเลยนะครับ

ส่วนที่จะท่านประธานใช้คำคำว่าจะไม่มีการยิงกันในสภานะครับ

หากจะยิงกันเนี่ยไปยิงที่ไหนก็ได้ขออย่ายิงที่สภาครับ
สองคนนี้เขาเถียงกันเพราะว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ย
เขามีการเสนอเรื่องของสัดส่วนของคณะกรรมธิการปปชสภาพผู้แทนราษฎร
ที่จะมีชื่อของคุณภัยบูลนิติตะวันสสบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐมาทำหน้าที่แทน
นายโดนเหตระกูลสสรายชื่อของพักชาติพัฒนา
ทีนี้แหละก็มีการท้าทายกันไปมาจะยิงกันกลางสภาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมจริงแล้วเนี่ย
หลักใหญ่ใจความเนี่ยโฟกัสไปที่เรื่องของการลงคะแนนกันใหม่
เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ฝ่ายค้านเขามีการเสนอให้ตั้งคณะกรรมธิการวิสามัญ
ศึกษาผลกระทบจากการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ถูกไหม
แต่ครั้งนั้นฝ่ายค้านชนะไปด้วยคะแนน
รัฐบาลไม่เห็นชอบ สองร้อยสามสิบ งดออกเสียง สอง ไม่ลงคะแนน หนึ่ง
ทีนี้คุณผู้ชมองค์ประชุมมันคือสี่หกเจ็ดใช่ไหม
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานสภาล่มเพราะไม่ครบองค์ประชุมนะคะ
ครบองค์ประชุมคือต้องเป็นสองร้อยสี่สิบเก้าแต่เมื่อวานเนี่ยนับได้สองร้อย